เอาลงใต้ไปภูเก็ตไปดูวินตุ๊กตุ๊กกันหน่อยดีกว่า
ยิงกันเลือดสาดเลยค่ะแย่งลูกค้ากัน
อันนี้ไม่ใช่วินตุ๊กกับวินแอปพลิเคชันด้วยนะ
นี่แย่งในคิวเดียวกันเองเป็นเพื่อนกันเนี่ยเหมือนเราทำงานด้วยกันอย่างนี้
คุณแย่งคิวอ่านข่าวดิฉันเหรอดิฉันยิงคุณเลย

จริงเขาบอกว่าอุกอาจมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ชักปืนออกมายิงเนี่ยต่อหน้าต่อตา
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินผ่านไปผ่านมา
เขาแตกตื่นกันหมดเลยนะคะนี่ค่ะแตกตื่นกันทั้งคิวเห็นไหมคะ
โอ้โหตำรวจกู้ภัยต้องรีบลงเลยแหละเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยโดนยิงเข้าไปสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนเสร็จที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งเหตุคนยิงกันก็รีบลงมาเลย
หน้าร้านอาหารที่ถนนราชอุทิศสองร้อยปีดูสภาพรถตุ๊กค่ะ
กระสุนนี่เจาะเข้ากระจกหน้ารถไปเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่สามปลอกหัวกระสุนอีกหนึ่งหัว
คนเจ็บชื่อพงศักดิ์เพ็งพอรู้อายุสี่สิบสองปีนะคะ
กระสุนเข้าหน้าท้องด้านขวาหนึ่งนัดต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัดอาการสาหัส
นำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองแล้ว
คนก่อเหตุค่ะ โคสิต วัย สามสิบหก ปี เป็นคนขับตุ๊กตุ๊กวินเดียวกันเป็นเพื่อนกันด้วย
ก่อเหตุเสร็จก็บิดตุ๊กหนีไปเลยครับ
เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่นะคะ
เราไปเจอตุ๊กตุ๊กซูซูกิทะเบียน สามหนึ่งขีดหนึ่งสองเจ็ดหกภูเก็ตภูเก็ตของนายพงศักดิ์คนเจ็บเนี่ย
โดนยิงเข้าที่กระจกหนึ่งนัดคันนี้ค่ะ เห็นไหมแล้วนี่คือกระจกฝั่งที่โดนยิงคุณดูสิตำแหน่งมันคือตรงไหน
นั่นหัวคนขับเลยนะคะนั่นน่ะ เจ้าตัวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเคราะห์ดี
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วอะค่ะ มีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เขายืนยันว่าเรื่องนี้
เป็นเรื่องทะเลาะวิวาสของคนในวินตุ๊กตุ๊กที่แย่งลูกค้ากันเอง นายโคสิตเนี่ยทั้งโหดเหี้ยมและอุกอาจจริงๆ
เพราะว่าควักปืนมาแล้วยิงต่อหน้านักท่องเที่ยวเลยอะ หลังจากนั้นนายโคสิตเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ
คุณผู้ชมถ้าใครเห็นตุ๊กตุ๊กสีชมพูทะเบียนฟขห้าสองสามที่ภูเก็ต
อะ ระวังกันไว้ด้วยนะคะเขามีปืนแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ
กลายเป็นว่าเมืองท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะฮะ นั่นน่ะสิคะ
ยิงกันที่ภูเก็ตชลบุรีก็มีการไล่ฟันกันปาระเบิดขวดใส่กัน